ล่าสุดเขาก็เปิดตัวแบบคนรู้ใจ

แต่ว่าเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ

คราวงามเผยแพร่ว่อนเน็ตเลยทีเดียว

แล้วก็มีแบบโอบไหล่ใกล้ชิดกันด้วยนะคะ

หรือว่าจะเป็นใครที่สนิทกัน
แต่พอไปส่องภาพหนึ่งคุณ

ที่ไม่รู้ว่าเขาทำเองหรือเปล่านะคะ

อีกชื่อหนึ่งก็คือเขื่อนและอีกชิ้นเนี่ยเป็นรูปหัวใจ
งานนี้ส่วนใหญ่ก็เลยคิดกันไปว่าหนุ่มเขื่อนน่าจะแกรนโอเพนนิ่งแฟนหนุ่มสายฝอแน่
เอาเป็นว่าถ้าใช่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ก็มีกระแสข่าวมาเรื่อยว่าเออเขื่อนไม่แมนบ้าง
แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงบ้าง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นรสนิยมส่วนตัวดิฉันก็สนับสนุนในความรักในทุกรูปแบบนะคะ